สวัสดีครับคุณบุ๊คครับคุณน้ำแข็งครับ ท่านผู้ชมครับ ครับ
การหาเสียงเป็นผู้ว่ากอทมคราวนี้มันจะพิเศษกว่าทุกครั้งที่ผ่านมาครับคุณบุ๊คครับคุณน้ำแข็งครับ
เพราะเราจะได้รู้ว่าเราจะได้ผู้ว่าคนใหม่ในช่วงที่ประเทศและกอทม.
ประสบปัญหาวิกฤตเศรษฐกิจ จากปัญหาการระบาดโควิดติดต่อกันมาแล้วสองปีสองปีกว่า แล้วก็มาถูกกระแทกซ้ำจากผลพวงของสงครามรัสเซียกับยูเครน
คนก็ลำบากกันไปทั่ว ส่วนหนึ่งลำบากเพราะทำมาหากินไม่ได้ ค้าขายไม่ได้ สุดท้ายก็ไม่มีรายได้เลี้ยงครอบครัว
แล้วยังถูกกระแทกซ้ำจากภาวะ
ข้าวของแพง อันเนื่องมาจากราคาพลังงานมันแพง น้ำมันแพงก๊าซแพง ปุ๋ยแพง
แต่เอาง่ายๆตามประสาชาวบ้านก็คือว่า เราจะอยู่กันยังไง เราจะเลี้ยงครอบครัวกันยังไง
ข้อนี้เป็นหนึ่งนโยบายที่ถูกหยิบยกมาเป็นประเด็นหาเสียง
ของผู้สมัครชิงผู้ว่ากอทมในช่วงนี้
คือเขาจะมาบอกว่าถ้าเขาได้เป็นผู้ว่ากอทม.
เขาจะแก้ปัญหาเศรษฐกิจให้คนทมอย่างนั้นอย่างนี้
ผมถึงบอกว่าการหาเสียงเป็นผู้ว่ากอทมคราวนี้เนี่ย
มันฉีกมุมและแตกต่างกว่ากว่าทุกคราว ทุกครั้งทุกคราวเนี่ย
สมัครจะไม่พูดถึงปัญหาเศรษฐกิจนะครับ
ส่วนใหญ่ก็จะหยิบยกประเด็นรอบตัวที่คนกรุงเทพ
มีปัญหากันอยู่เช่นเรื่องปัญหาน้ำท่วม
ปัญหารถติดปัญหาขยะปัญหาหาบเร่แผงรอย
แต่ว่าประเด็นก็คือว่า เมื่อจะหาเสียงด้วยจากการแก้ปัญหาเศรษฐกิจ
ประเด็นมันอยู่ที่ว่าอำนาจหน้าที่ของผู้ว่ากอทมเนี่ย
สามารถจะแก้ปัญหาเศรษฐกิจปากท้องได้ไหม
ถ้าได้ทำได้มากน้อยแค่ไหน
ผมถึงหยิบเรื่องนี้มาขีดเส้นใต้วันนี้
ประการที่สองคนที่ได้เป็นผู้ว่า
เอาเข้าจริง จะตั้งใจแก้ปัญหาเศรษฐกิจปากท้องจริงจังแค่ไหน

ถ้าจริงจังก็คงจะช่วยได้

เพราะว่าปัญหาในการที่จะแก้

มันจะติดข้อกฎหมายติดระเบียบ

ที่ผมนึกได้ตอนนี้ก็คือว่า
เขาบอกว่าเขาจะเพิ่มพื้นที่
ให้คนได้ทำมาหากินมากขึ้น
เพิ่มพื้นที่ให้คนทำมาค้าขายได้มากขึ้น
แต่ว่าถ้ายังยึดระเบียบ

พื้นที่ทำมาหากินพื้นที่แผงค้าพื้นที่หาบเล่แผงรอย

โดยเฉพาะหลังการปฏิวัติยึดอำนาจที่ผ่านมา
พื้นที่แผงลอยขายของริมฟุตบาท
ถูกยึดจนแม่ค้าพ่อค้าพ่อขาย
หมดหนทางทำมาหากินไปตั้งเยอะ

แต่ก็หาทางออกดิ้นลนกันมาได้

มันเกิดสถานการณ์โควิด
ตามมาด้วยสถานการณ์สู้รบระหว่างรัสเซียกับยูเครน
มันก็เกิดสภาพคนกำลังจะอดตายกันหมดแล้ว
ย่อยมันอยู่ที่ว่าแล้วคนที่จะเป็นผู้ว่ากอทมเนี่ยจะหาพื้นที่ทำมาหากิน
เพิ่มพื้นที่ขายของเป็นการเฉพาะอย่างไร แล้วจะทำได้ไหม
คนที่จะเป็นผู้ว่าคนใหม่ จะต้องแหกกฎแหกระเบียบต่าง
เพื่อนำไปสู่เป้าหมายที่ว่าให้คนได้มีพื้นที่ได้มีช่องทางทำมาหากิน
อย่างที่ว่าได้ไหม คือปลุกการค้าการขาย ฟื้นคืนชีพขึ้นมาใหม่
เพราะว่าวิธีนี้คือวิธีแก้ปัญหาเศรษฐกิจให้คนกรุงเทพได้วิธีหนึ่ง
ส่วนวิธีอื่นๆยังมองไม่เห็นครับ ยังนึกไม่ออกว่า ตำแหน่งผู้ว่ากทมเนี่ย จะไปแก้ปัญหาเศรษฐกิจปากท้อง ให้ประชาชน คนกทมได้ยังไง
ที่ผมต้องดักคอไว้ก่อนก็เพราะว่า ได้เคยมีประสบการณ์มาหลายครั้ง ตอนที่หาเสียงกับตอนได้เป็นแล้วเนี่ยมันเป็นหนังคนละม้วนกันมาตลอด
ตอนหาเสียงอะไรอะไรก็ทำได้แก้ได้ แต่พอได้เป็นแล้วกลับบอกว่าไอ้นั่นก็ทำไม่ได้ไอ้นี่ก็ขัดต่อกฎหมาย
แล้วก็ยกเหตุยกผลยกข้อกฎหมายมาแจกแจงยาวเป็นหางว่าว
แล้วก็บอกว่าทำไม่ได้ ฉะนั้น ใครที่กำลังหาเสียงผู้ว่าเป็นผู้ว่ากทม.
แล้วกำลังจะบอกว่าจะเข้ามาแก้ปัญหาเศรษฐกิจ ต้องทำได้ให้จริงนะครับ
ต้องแสดงวิธีทำด้วยว่าคุณจะทำยังไง คนที่ฟังการหาเสียงก็ต้องถามเขาว่า
เขาจะแก้ด้วยวิธีไหน แก้ยังไง ไม่ใช่ให้บอกเฉย
อันนี้ต้องดักคอเอาไว้ก่อนเพราะว่าการหาเสียงอย่าว่าแต่หาเสียงเป็นผู้ว่าต่อกทมเลยครับ
การหาเสียงของคนเป็นสอสอก็เป็นแบบนี้
คือถ้าหาเสียงในการเลือกตั้งทั่วไปก็พอจะเข้าใจได้ว่า
ถ้าเลือกเขาเป็นสอสอ แล้วเขาพักเขาได้เป็นรัฐบาล
เขาจะแก้ปัญหาเศรษฐกิจปากท้องอย่างนั้นอย่างนี้อันนี้ก็พอฟังได้
แต่ว่าบางครั้งเนี่ย หาเสียงเลือกตั้งซ่อม เลือกตั้งซ่อมสสเพียงคนเดียวเท่านั้นน่ะ
ก็ยังอุตส่าห์หาเสียงว่า ถ้าได้เป็นสสแล้วจะแก้ปัญหาให้ประชาชนใน ในเขตพื้นที่
โดยเฉพาะปัญหาเศรษฐกิจปากท้อง
คราวที่แล้วที่หาเสียงกันที่หลักสี่ ก็ขายเรื่อง นโยบายแก้ปัญหาเศรษฐกิจปากท้อง
ทั้งทั้งที่อำนาจ หน้าที่สส ยังนึกไม่ออกว่าจะไปแก้ปัญหาเศรษฐกิจยังไงได้
เพราะที่เขาเป็นรัฐบาลเขาเป็นรัฐมนตรีเขามีอำนาจตามกฎหมายอยู่เต็มมือ
ก็ยังแก้ปัญหาไม่ได้ก็ยังเดือดร้อนกันอยู่ตอนนี้
แล้วสอสอคนเดียวจะไปทำอะไรได้ครับ
แต่ก็เห็นหาเสียงด้วยการอาสาเข้าไปแก้ปัญหาเศรษฐกิจมาตลอดเวลา
อย่างนี้สิคนเขาถึงเบื่อเขาถึงไม่เชื่อ
ก็เพราะแบบนี้แหละ เพราะไปหาเสียงในสิ่งที่ เป็นไปไม่ได้
หาเสียงในสิ่งที่เป็นไปไม่ได้แก้ไม่ได้
ฉะนั้นก็หวังว่าการหาเสียงของผู้สมัครผู้ว่ากอทมคราวนี้
ที่ว่าจะเข้าไปแก้ปัญหาเศรษฐกิจ ปัญหาปากท้องให้คนกรุงเทพคนกทมเนี่ย
ท่านต้องมีแผนงานนะครับ แล้วก็มีวิธีการด้วย
แล้วต้องบอกด้วยว่าแผนงานและวิธีการที่จะแก้
เนี่ยถ้ามันมีงบประมาณรองรับ
ท่านจะเอางบประมาณมาจากก้อนไหน
เพราะว่างบประมาณของกอทมก็รู้อยู่ว่า
มันไม่ได้มากมายที่จะมาแก้อะไรก็ได้
ทุกปัญหา รอถึงงบประมาณเพื่อเข้าไปแก้ปัญหาหมด
แล้วถ้าสมมุติจะเพิ่มพื้นที่ ให้ได้มีการค้าการขายกันมากขึ้น
พื้นที่ตามฟุตบาทพื้นที่ตามที่ว่างตรงไหนว่าง
ทำยังไงที่จะให้คนไปไปทำมาค้าขายกันได้
เขาจะได้ขายของเขาจะได้เลี้ยงปากท้อง
เขาจะได้มีเงินส่งลูกเรียนหนังสือ
เออทำยังไงต้องบอกวิธีนะครับ
เพราะว่าพื้นที่สาธารณะทั่วไปและฟุตบาทเนี่ย
ใครไปขายก็ผิดกฎหมาย
แต่ถ้าผู้ว่าจะให้ขายได้ในช่วงที่คนลำบาก
คนเจอปัญหาเศรษฐกิจ คนเจอเรื่องโควิด
คนเจอเรื่องสงครามรัสเซียยูเครน
คนเจอเรื่องน้ำมันแพงเข้าของแพง
ต้องบอกว่าท่านจะแก้ปัญหาด้วยวิธีอะไร
ฉะนั้นก็จะต้องคอยคอยฟังจากผู้สมัครผู้ว่ากอทมครับ

ขอบคุณอาจารย์สุภาพคลี่ขจายในขีดเส้นใต้เมืองไทยด้วยนะฮะ